เอาล่ะเริ่มต้นกันเรื่องของอาชีพใช่ไหมพี่

ทุกวันนี้นะครับมีอาชีพใหม่ขึ้นมาในประเทศไทยเยอะนะครับ

ว่างั้นนะครับไปที่อำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชศรีมาครับ
เขาบอกว่าปลูกข้าวไม่ค่อยได้ผล
ก็เลยปรับพื้นที่นานะครับ
ไปเลี้ยงจราเข้แทนนะครับ
เปลี่ยนที่นาเป็นที่เลี้ยงจราเข้

นี่ครับประมาณสามสิบเจ็ดกับเกือบสี่สิบตัวนะครับ

แค่ใช้พื้นที่หนึ่งไร่นะครับ

นี่ครับเกษตรกรในอำเภอห้วยแถลง
เป็นการเลี้ยงจราเข้ในบ่อปูนซีเมน
กลายเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการสร้างอาชีพ

ใช่ครับผมนี่แหละฮะ
เขาบอกว่าได้หันมาทดลองทำแทนการปลูกข้าว
หลังจากราคาข้าวตกต่ำเมื่อสองปีก่อน
นายสารวุฒิดินไทยสงศ์เกษตรกรวัย หกสิบสาม ปี
ก็เล่าว่าเคยยึดอาชีพทำนา

แต่ประสบปัญหาฝนทิ้งช่วง

อีกทั้งในช่วงปลายปีก่อนนะครับ
ราคาข้าวก็ตกต่ำมากมากนะครับ ครับ
จึงทำให้ขาดทุนต่อเนื่อง
เขาจึงน่าจะมีหาอาชีพอะไรมาเพิ่มเติมดีกว่า

แล้วสร้างบ่อซีเมนเพื่อเลี้ยงจราเข้สามสิบเจ็ดตัว
โดยซื้อจราเข้มาในราคาตัวละ สามพัน บาท ครับ
แล้วใช้ระยะเวลาเพียง หนึ่งถึงสอง ปีเท่านั้น

ส่งขายได้ราคาตัวละ
บาทถึงสามหมื่นบาทเลยทีเดียว
ตามขนาดจอละเข้ครับ

แต่ก็ซื้อซื้อวัดรอบตัว

นี่แหละค่ะคุณลุงสารวุฒิบอกด้วย
บอกว่าจะมีตัวแทนจากฟาร์มบริษัทเอกชน

แล้วทุกวันนี้มีรายได้จากการเลี้ยงจราเข้ส่งขาย
ปีหนึ่งประมาณ หกหมื่นถึงหนึ่งแสนบาทนะคะ
ซึ่งก็ต้องใช้ระยะเวลาเลี้ยงเป็นรุ่นนานนับปีเลย

แต่ก็ยอมรับนะว่ากำไรมันดีกว่าการทำงานทำนา

แล้วที่สำคัญมีตลาดรองรับที่แน่นอน
ก็เลยทำให้มีภาวะเสี่ยงขาดทุนน้อยกว่าทำนาปลูกข้าว
เพราะว่าบางทีทำนาปลูกข้าวก็ต้องขึ้นอยู่กับฟ้าฝน

แต่ว่าถ้าเกิดว่าเลี้ยงจราเข้แล้วก็ส่งแบบนี้เนี่ย

โอ้โหแล้วเลี้ยงจนตัวใหญ่ขนาดนี้นะ